คุณผู้ชมครับกรณีที่ญี่ปุ่นนั้นต้องการที่จะมีการจดสิทธิบัตรเรื่องของพืชกระท่อม
แล้วก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันมากพอสมควรนะครับ
จนกระทั่งกระทรวงพาณิชย์ได้มีการประกาศย้ำชัดแล้วนะครับว่า
ไม่มีการอนุญาตให้จดสิทธิบัตรเรื่องของพืชกระท่อม
ซึ่งถ้าหากว่าเจาะลึกลงไปในเรื่องนี้แล้วจะพบว่าพืชกระท่อมนั้น
ถึงแม้ว่าจะจัดอยู่ในสารเสพติดประเภทที่ ห้า
แต่อีกด้านหนึ่งก็มีสรรพคุณทางยาสามารถจะนำมาใช้ประโยชน์ได้เช่นเดียวกัน
เจาะลึกเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
กระท่อมเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางสูง สิบถึงสิบห้า เมตร
ส่วนใบเป็นใบเดี่ยวสีเขียว ดอกมีสีขาวอมเหลืองออกเป็นช่อ
กระท่อมพบได้ในบางจังหวัดของภาคกลาง
และจะพบมากในป่าธรรมชาติบริเวณภาคใต้ของไทย
และตอนบนของประเทศมาเลเซีย
โดยสารสำคัญที่พบในใบกระท่อมคือ
ไมทราไจนีนเป็นสารจำพวกอันคาลอย
ออกฤทธิ์กดประสาทส่วนกลาง
ทำให้รู้สึกชากดความรู้สึกเมื่อยล้าขณะทำงาน
ทำให้สามารถทำงานได้นานขึ้น
และทนต่อความร้อนได้มากขึ้น
ดังนั้นจึงทำให้ผู้ที่ใช้ใบกระท่อม
สามารถทำงานกลางแจ้งได้นานขึ้น
ขณะเดียวกันหากใช้ติดต่อกันเป็นเวลานาน
จะทำให้เสพติดและมีผลเสียต่อสุขภาพ
แม้ว่ากระท่อมจะถูกจัดเป็นยาเสพติด
แต่การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันพบว่า

บำบัดอาการติดยาเสพติดได้
ขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างขั้นตอนการทดลอง
จะใช้กระท่อมเป็นตัวยาแก้ท้องเสีย
สูตรของหมอพื้นบ้านบอกว่าสามารถรักษาโรคเบาหวาน
ลดไข้ลดความดันและระงับอาการปวด
เนื่องจากมีคุณสมบัติบรรเทาอาการปวดคล้ายฤทธิ์ของไบโคคาและฟิน
สำหรับผู้ที่ต้องใช้แรงงานเมื่อเสพกระท่อมแล้ว
จะทำให้หายปวดเมื่อยแข็งแรงมีพละกำลัง
ทำงานได้นานขึ้นและอารมณ์ดี
อดคล้องกับนายวิทูลเลี่ยนจำรูนผู้อำนวยการมูลนิธิชีววิถี
กระท่อมเป็นพืชสมุนไพรที่ใช้ประโยชน์ได้อย่างกว้างขวาง
และสามารถรักษาอาการเจ็บป่วยได้หลายโรค
สรรพคุณของกระท่อมที่ ชาวบ้านนะครับชุมชนต่างๆใช้ประโยชน์
มีคุณสมบัติหลายประการนะครับ
อันแรกสุดเนี่ยก็คือว่าเป็น ยาระงับปวดนะครับ
อันนี้ก็รู้จักใช้กันมานานแล้วนะครับ
อันที่สองเนี่ยมีคุณสมบัติในการลดไข้นะครับ
อันที่สามที่ตอนนี้มีคนใช้กันเยอะเลยนะครับ
ก็คือเรื่องบรรเทาเรื่องเบาหวานนะครับ
แล้วก็อันที่สี่เนี่ยก็คือเรื่องลดความดัน
นอกจากจะเป็นพืชที่ให้สรรพคุณทางยาแล้ว
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ประเทศไทยเป็นประเทศแรก
ที่ประกาศควบคุมการใช้พืชกระท่อม
โดยตราพระราชบัญญัติพืชกระท่อมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก
ระบุห้ามปลูกและครอบครอง
รวมทั้งห้ามจำหน่ายและเสพใบกระท่อม

กระท่อมเป็นพืชเสพติดให้โทษประเภทห้า
ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ

ส่วนผู้ใดผลิตจำหน่ายนำเข้าหรือส่งออก
ซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทห้า
ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สองถึงห้า ปี
และปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน